การเผาหม้อเป็นขั้นตอนสุดท้าย โดยช่างจะนำหม้อที่ผึ่งลมจนแห้งสนิท
แล้วนำมาผึ่งแดดอีกครั้งก่อนนำไปเผา ซึ่งลักษณะการเผาหม้อของคนโคราช
ที่ใช้วิธีการเผาแบบดั้งเดิมคือการก่อฟืนบนพื้นดิน
เป็นลักษณะของการใช้ฟืน นำหม้อมาวางเรียง
แล้วสุมด้วยฟางข้าวเพื่อเผาให้สุก ซึ่งขั้นตอนนี้จะเป็นการเผาแบบที่สามารถปรับเปลี่ยนพื้นที่เผาได้
มีการนำหม้อมาเผาจำนวนไม่มากในแต่ละครั้ง เพื่อให้ได้หม้อดินที่สุกทั่วเสมอกัน